ที่ท้องทะเลที่บริเวณหินแผ่หมู่เกาะงาม
อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร
และปรากฏว่าถ่ายคลิปคนที่ลงไปล่าปลาทะเลได้

เมื่อวานนี้นะครับทางด้านของเจ้าของเรือ
ที่พานักท่องเที่ยวไปยิงปลา
ก็ได้เข้าแสดงตนพบเจ้าพนักงานตำรวจแล้วนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าเรือมีใบอนุญาตถูกต้อง
แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นมือยิงปลา
บอกว่าต้องไปถามสามีสามีเธอ
ที่พานักท่องเที่ยวไปเที่ยว
แต่นี่คลิปที่ดีเจเต็ปเขาถ่ายได้

หลังจากไปยิงปลาใต้น้ำมาแล้ว

ผมก็เลยถ่ายไว้แล้วก็ถามว่าพวกคุณทำอะไรกัน

ใช่แล้วปลายจมูกนี่มีปลาติดอยู่เลย
นะครับก็เลยเอามาลงในโลกโซเชียล
ให้มีการตรวจสอบเพราะมันผิดกฎหมาย

ทางด้านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรนายรักพงศ์บุญย่อย
หมายให้หัวหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร
เข้าแจ้งความที่สพปากน้ำชุมพร
เพื่อเอาผิดกับนักดำน้ำและก็เรือนำเที่ยว
ตามพรบอุทยานแห่งชาติพศ๒๕๕๙

โดนข้อหาล่าสัตว์ในเขตห่วงห้าม

พบว่าเป็นเรือในพื้นที่ปากน้ำชุมพร
และไม่ได้ขึ้นทะเบียนประกอบการท่องเที่ยว
กับอุทยานแต่อย่างใดนะครับ
ด้านของเจ้าของเรือนางวิยดาจันเพ็ญ
ออกมายอมรับครับว่าเป็นเรือของเธอจริง

ทะเบียนแล้วก็มีใบคุมเรือถูกต้อง

ครับผม แล้วแล้วพอรู้ไหมว่ากลุ่มที่ที่มานั้นวันนั้นเป็นมาจากไหนยังไง ไปอยู่เกาะเต่าตอนนี้โทรไม่ติด ไม่ทราบแต่ว่าแฟนก็มีเบอร์โทรก็อยู่ค่ะ มีเบอร์โทรใช่ไหม เข้ามาพอรู้ไหมว่ามาจากไหน

ในความรู้สึกของเราคือ
มันไม่น่าจะเป็นไปใช่ไหม
นางวิยดาก็ ตอบคำถามตำรวจไม่ได้นะครับ
ไม่รู้ว่านักท่องเที่ยวที่ลงไปดำน้ำแล้วก็ล่าปลาเป็นใคร
วิยดาบอกว่าต้องไปถามสามี
เพราะว่าสามีเป็นผู้นำนักท่องเที่ยวทั้งสองไป
ซึ่งขณะนี้นะครับได้มีทีมนักวิจัยได้เช่าเหมาเรืออีกเป็นลำอีกลำเป็นเวลา สาม วัน
เพื่อไปเก็บข้อมูลเกี่ยวกับทรัพยากรสัตว์น้ำ
และสามีจะกลับเข้าฝั่งมาอีกสองวัน
ซึ่งตำรวจก็คงต้องรอไปก่อนนะฮะก็คือสามีออกเรืออยู่
ด้านร้อยตำรวจตรีจิตวัฒน์กมลวิริยวัฒน์รองสารวัตรสืบสวนสพปากน้ำชุมพร
เปิดเผยนะครับว่าขั้นตอนต่อไปจะตรวจสอบเอกสารต่างเกี่ยวกับเรือประกอบการท่องเที่ยว
และตรวจสอบใบประกันภัยคุ้มครองนักท่องเที่ยวว่าถูกต้องหรือไม่
หากพบว่าไม่มีหรือไม่ถูกต้อง
ก็จะลงบันทึกฟ้องร้องเอาผิดกับผู้ประกอบการรายนี้ต่อไปนะครับ